ส่วนเรื่องของเบนท์เรสซิ่งสามีของแพทณปภานะคะ
ล่าสุดทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
บอกว่าจะให้โอกาสเบนท์เรสซิ่งนี้เข้าชี้แจงถึงเรื่องของที่มาของรถลัมโบกินี่อีกครั้ง
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ เพราะว่ายืนยันว่าทางการสอบสวนนั้นพบว่ามีการครอบครองอย่างไม่ถูกต้องค่ะ
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า
ในการสอบสวนคดีรถลัมโบกินี่กาลาโดสีเทาดำ
ทะเบียนกไก่จจห้าหนึ่งกรุงเทพมหานคร มูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชหรือเบนซ์เรซซิ่งสามีของนักแสดงสาวแพทณปภาตันตระกูล
โดยในทางสืบสวนของตำรวจพบว่าเป็นการครอบครองรถอย่างไม่ถูกต้องค่ะ
และยังมีข้อมูลหลายส่วนที่ขัดแย้งกับคำให้การของนายนัทพลนาคคำหรือบอย
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา
จึงเปิดโอกาสให้นายเบนส์นำข้อมูลพยานหลักฐานเข้าชี้แจงอีกครั้งในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้
โดยยอมรับว่าถ้าหากนายเบนซ์ชี้แจงข้อมูลไม่ได้ก็จะถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดในข้อหาสมคบหรือสนับสนุนการกระทำความผิดค่ะ เราเราให้สิทธิ์เขา เราให้สิทธิ์เขาในกรณีที่เขาจะมีพยานหลักฐาน
เพิ่มอะไรไหม ถ้าไม่มีตอนนี้เราจะทำงานเต็มที่แล้ว ครับกรณีเบนนี่มีความเป็นไปได้ที่จะดำเนินคดีในข้อหาตามพรบสองหกไหมครับ เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้มีส่วน อ่านอ่านกฎหมายแล้วจะรู้ว่ามันเป็นไปได้ ขัดกันอยู่แล้ว แต่เราเดินทางไปตามพยานหลักฐานที่ที่เราได้มาข้อเท็จจริงแล้วก็องค์ประกอบของกฎหมายนะครับ เราไม่กังวลที่จะดำเนินคดีกับใคร
นอกจากนี้ค่ะพลตำรวจโทสมหมายก็ยังกล่าวด้วยว่าตำรวจเตรียมออกหมายแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาคดีนี้อีกอย่างน้อยหนึ่งคนแต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดขณะที่คดีก็มีความคืบหน้าไปมากคาดว่าจะสามารถสรุปสำนวนคดีแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ค่ะ